คุณผู้ชมจากที่บันเทิงไทยรัฐนะคะได้นำเสนอข่าวไปค่ะ
ว่ามีเพจนึงได้แอบอ้างนำรูปของพี่หนูเล็กก่อนบ่าย
ไปใช้ในทางที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณผู้ชมค่ะ
เขาแอบอ้างโฆษณาให้หลงเชื่อนะคะ
ว่ามาลงทุนธุรกิจเพียงหลักร้อย
แต่ได้เงินปันผลหลักหมื่นเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น

แถมยังสามารถมีเงินไปซื้อรถหรูได้อีกด้วย

โดยวันนี้ค่ะเธอได้เดินทางไปแจ้งความ
สถานีตำรวจนครบานคันนายาวเรียบร้อยแล้ว
หลังที่เมื่อวานนะคะพยายามติดต่อเพจดังกล่าวไป

แต่เพจค่ะกลับตอบมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ว่าให้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า
ซึ่งเธอกลัวว่าเพจดังกล่าวจะนำชื่อของตัวเธอเอง
หลอกลวงคนอื่นจนเกิดความเสียหายค่ะ
ก็เลยตัดสินใจและตัดสินใจมาแจ้งความดีกว่า
เพื่อค้นหาต้นต่อที่มาของเพจที่นำรูปดาราไปลงด้วยค่ะ
อันนี้คุณหนูเล็กก่อนบ่ายผ่านไปแล้วนะ

ลูกทุ่งสาวลำไยหายทองคำค่ะ
ก็โดนเพจดังกล่าวนั้นนำชื่อไปแอบอ้างเช่นเดียวกัน
แถมเธอนะเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่ากำลังเคลียร์คิวงานนะคะ
เพื่อไปแจ้งความเช่นกันซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เห็นภาพก็ตกใจมากเหมือนกันนะ
เพราะกลัวแฟนคลับจะหลงเชื่อค่ะไปลงทุนกับเพจดังกล่าว
จึงขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเพจนี้เลยค่ะ ก็มีคอมเมนต์มาค่ะว่าเกือบจะไปสมัครแล้วค่ะ มีหลายคนเหมือนกันนะแฟนๆนะคะถ้า